เหตุนี้นะพ่อเมายาเสพติดแล้วปรากฏว่าไปอุ้มลูกอะ
ลูกแค่เจ็ดเดือนคุณขี่มอเตอร์ไซค์
หนีแบบข้ามจังหวัดเลยนะจะหนีญาติฝั่งเมีย
สุดท้ายไปเกิดอุบัติเหตุแล้วเดี๋ยวดูจังหวะนี้ค่ะ
คือพ่อกำลังเข้าโค้งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือมันเสียหลัก
รถล้มเด็กเจ็ดเดือนอยู่อะ
เด็กได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะนี่ตอนเจ้าหน้าที่เขาพยายามขับรถตาม

แล้วตำรวจสพดงหลวงที่มุกดาหารเนี่ยเขาก็ขับรถตามผู้ชายคนนี้ค่ะ
มีลูกเจ็ดเดือนอยู่ข้างหน้าด้วยนะคุณทัศนัยคุณผู้ชม
ที่นครพนมเนี่ยจะไปที่อำเภอดงหลวงมุกดาหาร
แล้วขี่แบบน่ากลัวมากอะค่ะฝนตกถนนลื่นขับขี่หวาดเสียว
ชาวบ้านเขาก็กลัวแหละว่าโหยนี่มีเด็กเล็กนั่งอยู่ข้างหน้าด้วยนะ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจตำรวจก็มาตามเรียกให้มอเตอร์ไซคันนี้หยุด
เขาไม่หยุดค่ะแล้วก็ขี่เข้าทางโค้งปรากฏว่ามันลื่น
รถเนี่ยเสียหลักล้มลงไปเลยอะ เจ้าหน้าที่ตามไปช่วยเหลือนะ
เจอเด็กได้รับบาดเจ็บอันนี้คือหลังจากที่รถล้มแล้วนะคะ
ปรากฏว่าพอไปดูเด็กข้อเท้ามีเลือดไหลด้วย
ก็เลยต้องพาเด็กผู้ชายคนนี้ขึ้นรถสายตรวจก่อน
แล้วท่าทางเด็กก็โอ้โหดูแบบหนาวสั่นอยู่ตลอดเวลา
เห็นไหมเห็นเห็นเลือดที่เท้าไหมคะ เท้าซ้ายของน้องอะ
ใช่น้องได้รับบาดเจ็บแล้วเนี่ยดูสิก็ต้องรีบนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลดงหลวง
ทีนี้ คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือพ่อนายประยุกต์รูปเหมาะอายุ สี่สิบห้า ปี
ส่วนน้องคนนี้ค่ะอายุเจ็ดเดือนเป็นลูกของนายประยุกต์นี่แหละเป็นพ่อลูกกัน
ครับไปถามพ่อหน่อยยังไงคุณคุณทำยังไงอะไรยังไงเนี่ยคุณจะพาลูกไปไหนเนี่ย
ฝ่ายพ่อบอกว่าผม จะไปหาเมียเก่าเมียเก่าอยู่ที่อำเภอคำชะอีที่มุกดาหาร
แต่ก็ยอมรับนะว่าเสพยาบ้าเข้าไปก่อนนะฮะตอนกลางคืนก็เลยแบบนอนไม่หลับไงไม่หลับไม่นอน
พอรุ่งเช้าเขาบอกว่าเขาก็เลยแอบไปไปที่บ้านป้าแล้วไปอุ้มลูกออกมา
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปคือจะไปหาเมียเก่าแหละตำรวจก็เลยอะไปตรวจปัสสาวะกันหน่อยสิ
ตามที่เขาบอกนะก็ม่วงชัดเลยเสพยาบ้าไป
แล้วมันอันตรายอะคุณผู้ชมนี่ไปถามญาตินะญาติบอกว่าประยุกต์เนี่ยติดยา
ส่วนแม่ของเด็กเนี่ยหลังจากที่คลอดลูกมาได้ห้าเดือนก็เสียชีวิต
แม่เสียชีวิตเพราะอะไรรู้ไหมเสพยาเกินขนาด
ทีนี้พอแม่ตายเสร็จแล้วปั๊บป้าก็เอาหลานมาเลี้ยง
ก็กลัวไงว่าถ้าเกิดให้พ่อหลานเอาไปดูเนี่ยหลานจะเป็นอันตรายหรือเปล่า
แล้วก่อนจะเกิดเหตุออกไปปล่อยวัวออกไปกินย่า
แล้วพ่อเนี่ยแอบเข้ามาในห้องนอนป้าไงเอาลูกขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
แล้วคุณคิดดูสิขับแบบขี่ข้ามจังหวัดจากนครพนมไปมุกดาหาร
ระยะทางเป็นสองร้อยกว่ากิโลนะแล้วพอตำรวจประสานญาติมา
อนุญาตมารับเด็กกลับไปดูแลนะคะส่วนพ่อก็ตำรวจก็ตั้งข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติดค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารต่อไปด้วยนะคะ